คุณผู้ชมครับเรามาดูความเฮียนกันบ้าง
คือเรื่องของโรงพักหนองแขมซึ่งเป็นโรงพักเก่านะ
คือหลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาย้ายมาอยู่ที่ตั้งของโรงพักใหม่เรียบร้อยแล้ว
แต่เราจะพูดถึงอาคารซึ่งเป็นโรงพักเก่า

ถ้านับถึงปัจจุบันอาคารนั้น หนึ่งร้อยสิบสาม ปี
เคยเป็นอาคารที่ใช้บริการประชาชนที่เข้ามาที่โรงพักหนองแขม
แล้วก็มีอาคารทรงปั้นหยาแบบโบราณเก่าแก่สุดโทรมไปแล้วครับ
ตอนนี้เขาจะมีการบูรณะขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งวัฒนธรรม
แต่ว่าอาคารเก่าหลังนี้แหละ
เป็นอาคารที่เชื่อว่ามีอาถรรพ์นะครับ
ไปทำพิธีเองที่อาคารเรือนปัญญาแห่งนี้

พิธีที่จะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหลังจากนี้
เราจะบูรณปฏิสังขรอาคารนี้
เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมได้ไหม
เหมือนกับไปบอกกล่าวไปขอขมาก่อนขออนุญาตก่อน
ใช่ครับเพราะว่าโรงพักแห่งนี้
ถือว่าเป็นโรงพักที่มีชื่อของความเฮียนมานาน

ก็บุกพิสูจน์ความเฮียนเหมือนกันนะครับ
ย้อนรอยกันหน่อยโรงพักแห่งนี้นะฮะ

กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับโรงพักหนองแขม
ได้ย้ายไปอยู่ที่ตั้งแห่งใหม่
แล้วก็เป็นโรงพักหนองแขมมาจนถึงปัจจุบันนี้
แต่ทีนี้แหละอาคารแห่งนี้
ซึ่งเป็นอาคารทรงปัญญาเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว
เขาถือว่าเป็นอาคารที่อยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้มานาน
แต่ก็มีเสียงร่ำลือมาตั้งแต่สมัยก่อน
คือตำรวจที่ทันใช้อาคารเก่านะคุณ
บอกว่าโอ้โหแต่ก่อนนะมีชาวบ้านที่มาทำธุระในโรงพักเนี่ย

ถ้าพวกมึงจะทำอะไรพวกมึงต้องบอกกู
แล้วก็ที่โรงพักแห่งนี้
มีเสาตกน้ำมันอยู่หนึ่งต้นคือหลังอาคาร
แล้วก็ยังมีต้นโพตั้งอยู่หน้าห้องน้ำอีกหนึ่งต้น
ก่อนหน้านี้ได้เชิญสำนักงานเขตมาช่วยตัดต้นไม้
โอ้โหแต่ตัดไม่ได้ยังไม่ทันจะตัดเลย
เลื่อยบาดมือเจ้าหน้าที่
จนกระทั่งต้องมีการแบบว่าบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
โรงพักแห่งนี้นะฮะกลายเป็นโรงพักร้าง
เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่มีกำแพงล้อมรอบ
มีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นปกคลุมบรรยากาศอึมครึมครับ
ตัวโรงพักนั้นถูกสร้างในสถาปัตยกรรมแบบปั้นหยาชั้นเดียว
ด้วยไม้เกือบทั้งหลังอยู่ในสภาพที่ไม้และหลังคาผู
พังไปตามการเวลาเพราะอายุเท่าไหร่แล้วคุณ
โอ้โหร้อยสิบสามปี และนี่ขณะที่ผู้สื่อข่าวไปกลางวันนะ
บรรยากาศก็ยังดูหลอนดูวางเวงเลย
เนี่ยนะฮะ
เข้าไปสำรวจภายในเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้ว
แบ่งเป็นสองส่วนคือด้านหน้าเป็นห้องกระจกสองห้อง
ขณะที่ไม้แผ่นที่นำมาใช้บรองเป็นพื้นนั้นก็ผูพังเหมือนกัน
ที่บริเวณด้านหลังนั้นก็เป็นโถงโล่งกว้างนะครับ
ส่วนเสาที่ใช้เป็นเสาค้ำยันโครงของโรงพัก
เป็นไม้ตะเคียนนะคุณจำนวนสามสิบแปดต้น
แต่มีสองต้นในอาคารที่มีลักษณะไม่เหมือนเสาต้นอื่น
เพราะมีแป้งทาที่เสามีผ้าสามสี
ขัดทองผูกไว้ชุดไทยแขวนติดอยู่
เครื่องเส้นไหว้ตามคำบอกเล่าว่า
เสาตะเคียนสองต้นนี้เป็นเสาตกน้ำมัน
ก็มีร่องรอยของน้ำมันที่ไหลออกมา

อกจากนี้ยังพบโซ่และกุญแจมือมาคล้องไว้
โดยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคล้องไว้ทำไม
นี่ภาพรวมของทั้งภายนอกและภายใน
ระหว่างที่ทีมข่าวสำรวจในอาคาร
จู่มีคนวิ่งมาบอกทีมข่าวบอกว่า
พี่เนี่ยคนข้างนอกถูกวิญญาณสิงอุ้ย
เจ้าหน้าที่หญิงของเขตหนองแข็ม

พบจริงเจ้าหน้าที่หญิงของเขตสำนักงานเขต

โดยบอกว่าเธอเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
ที่อยู่ที่เสาตกน้ำมันในโรงพัก

เพราะต้องการที่จะขอบคุณ

หลังจากที่มีการเชิญพระสงฆ์มาทำพิธีสวดมนต์
คืออย่างที่บอกไปว่ารองพบชนนะ

มาทำพิธีสวดมนต์กันเมื่อสองวันก่อน
คือเมื่อวันอังคารที่แปด

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพักหนองแข็ม
ชาวบ้านเขามาร่วมทำพิธีด้วย
คือคุณกิติศักดิ์เอาจริง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้กลัวเรื่องนี้

อยากรู้ว่าจะออกมาปรากฏในรูปแบบไหน
มีการทำหลายอย่างเลยนะมองลอดหว่างขาก็แล้ว

ว่าเจ้าหน้าที่ของเขตน่าจะถูกสิง
ทีนี้คุณติเนี่ยคุณกิติศักดิ์เข้าไปแล้วก็ไปคุยด้วยเลยนะ
เออนะฮะดูทางด้านของนางสาวสมจิต
คำสุขานะครับที่ถูกเจ้าแม่สิงดั้งเนี่ย
เปิดเผยว่าเธอนั้นเป็นคนจิตอ่อนและมีองค์พ่อปู่ฤษี
ทำให้สามารถสื่อสารกับพูดผีวิญญาณได้
เมื่อครั้งที่มาปรับปรุงพื้นที่แห่งนี้
เจ้าแม่ตะเคียนเคยเข้าสิงร่างแล้วสองครั้ง

เจ้าแม่ก็จะมาสิงเพื่อให้ช่วยสื่อสารในเรื่องต่าง
อย่างเช่นเมื่อครั้งก่อนเข้าปรับปรุงพื้นที่
เจ้าแม่ไม่อนุญาตเพราะไม่มีการขอขมาก่อนครับ
เพราะว่าเนี่ยมีมีคนอยู่กับนี่ด้วยไง เราก็แบบเหมือนเขาสื่อกันกับคนในนี้
แต่ว่าคนที่อยู่ในตัวฉันเนี่ย

เขาก็ได้จะมาบอกว่าเขาดีใจที่มาตามให้เขา
เมื่อก่อนเขาอยู่แบบลกนะ
อยู่แบบโลกนี้มาทำให้เขาเขาก็ดีใจเขาก็ชอบอะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคืออันนี้เป็นตอนที่
ไม่ได้โดนสิงแล้วหลังจากถูกสิง
คือก็ให้สัมภาษณ์พูดคุยกันแบบรู้เรื่องมากขึ้น
เธอก็เปิดเผยนี่แหละเธอเป็นคนจิตอ่อนนะ
แล้วก็มักจะถูกสิงแบบนี้เป็นประจำนะครับ
แต่ก็ตอนที่ไปสัมภาษณ์ตอนโดนสิงเนี่ยนะ

แต่เธอก็เหมือนกับว่าตอบไม่เป็นภาษาเท่าไหร่
แต่ก็ได้แต่พูดว่าขอบคุณขอบคุณแบบนี้
ทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตน้องแข็มอีกคนนะครับ
คือพี่สารวุฒิจิตเจริญวัฒนาก็เปิดเผยบอกว่า

ก็เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ในโรงพักเก่าน้องแข็ม
รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง

เจ้าหน้าที่ก็ถูกวิญญาณสิง
กระทั่งเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ได้มีการเชิญพระสงฆ์มาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนร้อยตำรวจเอกอิสระผลอินรองสารวัตรปราบปรามสนหนองแขม

รับราชการตำรวจมา สามสิบ ปี
ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์สิ่งเร้นลับโดยตรง
เพียงแต่พบว่าต้นเสาที่สอนอ
จะมีน้ำมันไหลออกมาจริง
ที่ชาวบ้านเรียกว่าเสาตกน้ำมันนี่แหละ
แต่ก็เคยได้ยินจากชาวบ้านที่มาติดต่อที่โรงพัก

ส่วนตัวคิดว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่เชื่อและก็ไม่ได้รบหลู่นะครับ

สำนักงานเขตน้องแข็มประธานสภาวัฒนธรรม
แล้วก็คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ
รวมถึงสำนักงานเขตน้องแข็ม
ก็หลังจากทำพิธีไปแล้วเมื่อวันอังคารนะ

ว่าจะปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โรงพักหนองแข็มเก่านี้
เพื่อใช้เป็นจุดรับแจ้งเหตุของตำรวจและอาสาสมัครด้วย

เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวชุมชนหนองแข็ม
คาดว่าน่าจะเสร็จปลายปีนี้
ส่วนต้นนี้ที่ตัดได้เนี่ย

ก่อนหน้านี้เคยขอสำนักงานเขตน้องแข็มมาตัด
แล้วก็ตัดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็ถูกเลื่อยบาดนิ้ว
ปรากฏว่าทางตำรวจเองเขาก็เชิญร่างทรง

จึงสามารถที่จะตัดต้นตะเคียนเมื่อสักครู่นี้ได้ต้นหนึ่งนะครับ

เรื่องของต้นตะเคียนที่บอกกลายเป็นเสาตกน้ำมัน
จริงเรื่องของทางวิทยาศาสตร์
เขาบอกไว้ว่ายังไงมันพิสูจน์อะไรได้บ้าง

รองศาสตราจารย์ดรสารวุฒิสังแก้ว
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาป่าไม้
คณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อธิบายว่าการเกิดน้ำมันจากต้นตะเคียน
ซึ่งเป็นไม้ในวงยางนา
ซึ่งทุกชนิดมีท่อน้ำมันอยู่แล้ว
เมื่อเจอความร้อนก็มีโอกาสที่น้ำมันจะไหลออกมา
และเกิดได้ทั้งที่ขณะต้น
มีชีวิตอยู่หรือว่าเป็นต่อยืนต้นตายแล้ว
ก็สามารถที่จะมีน้ำมันออกมาได้นะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านเขาล่ำลือเหลือเกิน
ถึงความลี้ลับของที่นี่นะฮะ
เล่าให้ฟังตอนเช้าแบบนี้ก็ยังหลอนนะคุณผู้ชม